เอ้าคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปทานพิษงูเฮ้ยโอ้โหพิษลัก พิษ พวงชมพูกระดังงาเลื้อยเคียงคู่

อ้าวงั้นพาไปที่อุทัยธานีครับ
ไปดูซิว่ามันน่ากินขนาดไหน

จริงครับแล้วถ้ากลิ่นมันออกจากทีวีได้คุณจะได้กลิ่นจริงเพราะว่าเขาบอกว่าพิซซ่าที่นี่หอมมาก
ร้านพิซซ่าห้วยป่าปกฮะตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่สามสิบทับหนึ่งตำบลบ้านไร่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
เขาอบพิซซ่าจากเตาฟืนถือว่าเป็นความพิเศษของทางร้าน
และซิกเนเจอร์เมนูเด็ดของทางร้านก็คือเนี่ยแหละฮะ
ทางร้านเขาได้นำผักกรูด เป็นผักพื้นบ้านของอำเภอบ้านไร่

ประยุกต์ใช้เป็นหน้าผักกรูดอบชีส

นี่แหละครับแต่ละหน้าเนี่ยสุดยอดน่ากินน่าทานฝรั่งมาเลยทีเดียว

ใช้ผักกรูดแทนผักโขมอะเอาไปอบชีสอย่างนี้หรอ
แล้วนอกจากนี้นะครับเขายังมีขั้นตอนในการอบพิซซ่าด้วยเตาฟืน
ที่จะต้องมีการวอร์มเตาก่อน

ก็คือม้วนหน้าสามที ม้วนหลังยืดยืดเส้น
ก็จะมีวิ่งจ๊อกกิ้งรอบบ้านก็ถือเป็นการวอร์มอัพที่ดี
ไม่ใช่เรื่องของเรื่องนะครับเขาต้องติดแก๊ส
แล้วก็ก่อฟืนเพื่อให้อุณหภูมิมันคงที่
ให้แป้งเนี่ยมันดันตัวออกมาได้เร็วทำให้ชีสเนี่ยยืดได้ดีนะน้องใบตอง
แล้วเมนูพิษสมัยของคุณนี่มีกี่หน้า พิซซ่า พิษสมัยไม่เกี่ยว
กว่า โอ้ เอาคุณคุณชิสาคุณมีสักพิษหนึ่งไหม ค่ะ
คิดรักค่ะ โอเคขอบคุณเอาเนี่ยฮะคุณภาพของวัตถุดิบที่เขานำมาใช้
แต่ละขั้นตอนบอกแบบนี้พิถีพิถันและใส่ใจจริง
ราคาพิซซ่าคิดตามขนาดแล้วกัน ขนาดเก้านิ้วถาดละหนึ่งร้อยสามสิบแปดบาท
ขนาดสิบสองนิ้วใหญ่ขึ้นมาอีกนิดถาดละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
โดยเขาจะทำขายวันละหกสิบถาดนะเท่านั้นเองนะหมดแล้วหมดเลยนะ
แล้วขายออนไลน์ใส่กล่องกลับบ้านได้ด้วยเนี่ยฮะ
เปิดขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ก็สี่โมงครึ่งนะจ๊ะ โอ้โหขายเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมเสียดายเนอะ
ถ้าหายทุกวันนี้น่าจะแบบว่าได้กินกันทั่วหน้าแต่ก็ธรรมดาแหละ
พี่เขาทำงานประจำด้วยเยี่ยมไปเลยน่าทานน่าทานจริงไปต่อ